เข้าไปตรวจสอบบริเวณติดตั้งกล้องวงจรปิดอีกครั้ง
หลังจากการเปิดบ้านพิสูจน์หลักฐานก่อนหน้านี้
ยังเกิดความคลางแคลงใจเกิดขึ้น
นอกจากนี้ยังพร้อมที่จะชี้แจงทุกข้อสงสัย
นะครับ ในขณะที่อดีตสมาชิกสภาเทศบาลนครของมหาสารคามนั้น

หลังจากที่เอกสารการหายตัวไปของพี่ชาย
นายประเสริฐเหล่าโสภาพันธ์อดีตสมาชิกสภาเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม
เข้าแจ้งความกับตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
ที่รับผิดชอบดูแลสำนวนคดีการหายตัวไปของนายกมล

โดยหายตัวไปอย่างปริศนาในช่วงปี สองพันห้า
หายไปจนคดีไม่สามารถทำต่อได้
ยืนยันสาเหตุที่พี่ชายหายตัว
เพราะเข้าไปพบเห็นการทุจริตของกลุ่มบุคคล
หน่วยงานราชการและญาติของนักการเมืองรายหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ความคืบหน้าคดีอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา

นัดให้นายชัยนรงค์อนุกูลน้องชายนายธวัชชัยอนุกูล
เข้าตรวจจุดติดตั้งกล้องวงจรปิด
โดยจะเปิดให้ดูว่าบริเวณใดมีกล้องวงจรปิด

และระบบบันทึกภาพรวมทั้งเซิร์ฟเวอร์อยู่ตรงจุดใด

เพื่อให้เกิดความชัดเจนประเด็นกล้องวงจรปิด
และหลังจากการตรวจสอบจะมีการแถลงข่าว
เพื่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวด้วย
แต่ไม่ยืนยันว่าจะสามารถได้ดูภาพ
จากกล้องวงจรปิดจริงหรือไม่
นางวันเพ็ญธนธรรมสิริพี่สาวของนายชูวงแทร่ตั้ง
นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่

หลังทราบว่ารองอายการสูงสุดพิจารณา
และเห็นพ้องกับอธิบดีอายการกรุงเทพใต้
ไม่ฟ้องพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีโอนหุ้นของนายชูวงแทร่ตั้ง
ที่ผิดปกติเกือบ สามร้อย ล้านบาท
และส่งสำนวนกลับมาให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีความเห็นว่าจะเห็นแย้งจากอัยการสูงสุดหรือไม่
โดยครอบครัวนายชูวงอยากร้องขอให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการกลั่นกรอง
และมีความเห็นแย้งกับความเห็นของอายการ
โดยพิจารณาให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว
เพราะคดีนี้เกิดขึ้นมานานกว่าหนึ่งปี
หากไม่ได้รับความเป็นธรรมครอบครัวจะดำเนินการฟ้องเองตามขั้นตอน
ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีฆ่านายชวีอินทระยุติธรรมจังหวัดพังงา
ประชุมตรวจสอบสำนวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
มั่นใจว่าการคลี่คลายคดีนี้เดินมาถูกทางหลังสืบสวนครบ สี่ ประเด็น
ชัดเจนเรื่องชู้สาวเพียงประเด็นเดียว
เนื่องจากผลการสอบสวนผลการตรวจพิสูจน์หลักฐาน
ซึ่งเป็นวัตถุพยานผลทางนิติวิทยาศาสตร์สอดคล้องเชื่อมโยงกัน
นอกจากนี้ผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุสี่คนรับสารภาพ
ว่าสาเหตุและแรงจูงใจมาจากเรื่องชู้สาว
แม้ผู้ต้องหาอีกคนที่มอบตัวภายหลังและเป็นหัวหน้าแก๊งจะปฏิเสธก็ตาม
ขณะนี้รอผลเพิ่มเติมบางอย่างของการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
สำนวนคดีก็จะมีความสมบูรณ์